ค่ำคืนนภาดาราพราว ประกายแสงดาวพราวตา
เดินเรียงเคียงแสงดวงจันทรา เพลินชมแสงพลายนภาเห็นดวงดาราล้อมจันทร์
ที่จริงนั้นเดือนและดวงดาว ต่างเรืองแสงวาวพราวพรัน
ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามครันแสงดาวประชันน่าชม
เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนแม่นแววมโนรม
เปล่งแววไป เปลี่ยนใจชม ด้วยจินตนาอารมณ์นานาประการ
แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ ส่งแววรักไปนาน
ตะวันฉายมาดารารา
ส่องแสงพริ้มพรายในตา
มาดแมนสูญดวงตะวันไป
ประดาแสงในฟ้าสาง ผู้คนสัตว์ไม้จะตายตาม
ตะวันสูญไปเป็นยามล้วนมีแต่ความมืดมน
เปรียบดวงดา ว และดวง เดื อน ก็ เหมือนมัน แวว มโนร ม เปรียบ ดวงดา ว และดวง เดือน ก็เหมือนแม่แวว มโนรม
เปล่งแววไป ตามใจคน เปลี่ยนแปลงไปตามใจตนเวียนวนจนตาย เปล่งแววไป
ตะวันนั้นเหมือนดังดวงใจ หากสิ้นแสงไปรันคลาย
ขาดความรักเหมือนชีวาวายจะเป็นหรือตายทั้งใจและกายไม่ไหวสอง
สอง